การนี้ก็น่ากลัวครับนักเรียนกางเกงขาสั้นตีกับอาชีวะกางเกงขายาว
อาวุธมาครบครับมีด ปืนระเบิดมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานแบบนี้ครับ
ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ครับพอจะเห็นภาพอยู่นะฮะ
ฝั่งหนึ่งคือกางเกงขายาวกลุ่มอาชีวะคือกลุ่มนี้ที่ลูกศรสีแดงชี้ครับ
นี่อาวุธในมือก็มีนะฮะตะโกนท้าทายกันไป
อันนั้นก็จะเป็นลูกศรสีเหลืองๆชี้เอาไว้แบบนี้มาแล้วยัง
ยังหิ้วกระเป๋าไว้อยู่เลยบางคนนะครับ
คลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ครับ
กลุ่มนี้ทะเลาะกันอย่างที่บอกกลุ่มหนึ่งเป็นอาชีวะกางเกงขายาว
อีกฝั่งหนึ่งเป็นนักเรียนมัธยมกางเกงขาสั้น
ต่างมีอาวุธทั้งสองฝ่ายครับแล้วไปไล่ทำร้ายไล่ตีกันที่ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบ
พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
นี่ก็ภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะถ่ายจากมุมสูงเนี่ยอาจจะเป็นอาคารสูงคอนโดแถวนั้น
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนกระจายหลายจุดเลยครับ
เหมือนจะมีคนเจ็บด้วยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้เห็นนะฮะ
เหมือนมีคนล้มนอนอยู่อะนี่จังหวะนี้ฮะ โอ้โหมีไฟแลบๆเกิดขึ้นด้วยครับ
ไปดูวงจรปิดกันบ้างครับก่อนเกิดเหตุประมาณ สิบแปดนาฬิกาสองนาที
นี่ฮะ นักเรียนกางเกงขาสั้นกว่าสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มาและจับกลุ่มกันอยู่บริเวณซอยเล็ก
ด้านซ้ายของจอจับกลุ่มกันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างคอนโด แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ค่ะ
กลุ่มอาชีวะกว่าสิบคนนี่มุมนี้มาแล้วครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยแล้วกลุ่มนักเรียนเขาอยู่ข้างซอยอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วอะครับ
พอสองฝ่ายเจอหน้ากันตะโกนด่าแล้วเปิดศึกใส่กันชุลมุนแบบนี้ฮะ
อันนี้วงแตกแล้ว ฝั่งนักเรียนขาสั้นจะเข้าไปหาแล้วเล็งปืนจะยิง
ฝั่งอาชีวะต้องกลับรถหนีไปทางปากซอย แต่ก็โดนโยนประทัดยักษ์เข้ามาใส่ในกลุ่มนักเรียนด้วยนะครับ
นี่ฮะจังหวะที่มีวิ่งไล่แล้ววิ่งหนี เหตุการณ์จะชุลมุนหน่อยนะครับ อืม
ในวงกลมสีแดงนั่นคือปืน ค่ะ
ถัดไปครับภาพวงจรปิดปากซอยกลุ่มอาชีวะเขาขี่ออกมาสักพักหนึ่งจอดรถ
แล้วหลังจากนั้นถืออาวุธมีดวิ่งกลับเข้าไปในซอยไปไล่ทำร้ายกลุ่มนักเรียน
กลุ่มนักเรียนเองก็ทิ้งรถวิ่งไปท้ายซอยและเดินกลับมา
หนีไปในซอยเล็กที่เขาจอดรถรอตอนแรก
อาชีวะก็วิ่งตามเข้าไปทำร้ายนี่ฮะภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
เนี่ยถอยกรูมาตั้งหลักที่ปากซอย ใส่หมวกกันน็อกอาวุธอยู่ในมือ ค่ะ
หลังจากนั้นอ้าวไปลุยกันต่อใหม่ แบบนี้ครับ
ชาวบ้านเดือดร้อน แล้วมีคนเจ็บ คนเจ็บมีสามคนครับ
เป็นฝั่งของนักเรียนกางเกงขาสั้นคนแรกอายุ ยี่สิบสาม และชื่อนายอานัท
ถูกระเบิด นอนเลือดอาบตรงนี้โดนฟันตามเนื้อตามตัว
อีกสองคนเป็นเยาวชนอายุสิบห้าและสิบเจ็ดครับเจ็บเล็กน้อย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เห็นบอกว่า สองกลุ่มเนี้ย
บังเอิญมาเจอกันแล้วก็มีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
ทางความคืบหน้าของคดีตำรวจสภสำรงเหนือจะนำกลุ่มนักเรียนมัธยม
ควบคุมได้ในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ในฝั่งอาชีวะมีประมาณสิบคนก็มีอาวุธเช่นเดียวกัน
อาจจะมาจากปมเหตุเกี่ยวกับการประกาศศักดาทั้งสองสถาบันที่มีปัญหาความขัดแย้ง
เดี๋ยวจะประสานผู้ปกครองด้วยครับเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาสำหรับผู้ก่อเหตุและเกี่ยวข้อง
อาการคนเจ็บที่ถูกระเบิดคือนายอานัทตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมภายหลังด้วยครับ ค่ะ